ที่มีอยู่มากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าสาขาทั่วโลก
ล่าสุดก็ได้มาเปิดสาขาแรกที่ประเทศไทยแล้วนะครับ
ทำให้คนไทยจะได้ลองชิมแพนเค้กสไตล์อเมริกันแท้
แบบไม่ต้องไปไกลข้ามทวีป
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ครับ
ต้นตำรับเนื้อแป้งนุ่มหอมเนย ทอดในกระทะร้อนพร้อมเสิร์ฟ เป็นสูตรของร้าน ไอฮอก ร้านแพนเค้กต้นตำรับชื่อ
สัญชาติอเมริกัน ที่มีสาขามากมายกระจายอยู่ทั่ว ทั้งในอเมริกา แคนาดา และเอเชีย ล่าสุดเข้ามาเปิดสาขาแรกในประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้ นับเป็นสาขาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ของโลกค่ะ ใครที่อยากลองหาทานแพนเค้กแล้ว
วาฟเฟิลสไตล์อเมริกันแท้หาทานได้ในประเทศไทยค่ะ
เพราะว่าที่นี่ค่ะเขาใช้แป้งแบบนำเข้าจากอเมริกา
ทำให้ได้รสชาติเนื้อแป้งแบบนุ่มลิ้นสไตล์อเมริกันแท้เลยค่ะ
ใครชอบทานแบบสูตรดั้งเดิมต้องเมนูนี้เลยค่ะ
แพนเค้กนุ่มหอมเนยออกเค็มนิด
ส่วนใครชอบทานช็อกโกแลตแนะนำชังกี้ช็อกโกแลต
ทานกับไอศครีมรสช็อกโกแลตค่ะ
จากแพนเค้กแล้วยังมีเมนูวอฟเฟิล

หรือใครชอบทานผลไม้ก็มีแบบราดครีมวานิลา
บลูเบอรี่และสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ

แนะนำเมนูเครปกล้วยหอมราดนูเทลล่า
เครปม้วนผสมสวีทครีมชีสราดด้วยราสเบอรี่
รสหวานอมเปรี้ยวกลมกล่อมลงตัว
หรืออยากทานเป็นขนมปังก็มีเฟรนช์โทส

สามารถเลือกราดท็อปปิ้งได้ตามใจชอบเลยค่ะ
มีทั้งคาราเมล สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ และบัตเตอร์พีแคน
เมนูของหวานมีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ
ส่วนเครื่องดื่มเย็นชื่นใจ
เย็นซ่าชื่นใจเหมาะกับอากาศร้อนๆประเทศไทยค่ะ
มีโอกาสได้ไปเรียนหนังสือที่ประเทศอเมริกานะคะ

แล้วพอไปถึงที่นู่นเนี่ยค่ะก็คือว่า

หรือว่าตื่นเช้าเนี่ยค่ะว่าหาอะไรทานไม่เจอ
ร้านนี้แบบแต่งจากข้างนอกดูน่ารักดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีอยู่เอ่อเห็นตามทั่วไปลองเข้าไปทานดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือพอเข้าไปทานครั้งแรกรู้สึกอุ๊ยอร่อยจังเลย
แต่ปกติที่เมืองไทยก็จะไม่ค่อยมีแพนเค้กทานใช่ไหมคะ
แล้วก็อย่างนอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ
ก็คือจะมี ร้านอยู่หลายๆที่เลยแล้วก็เปิดได้ทุกเวลา
คือสามารถทานได้แม้กระทั่งตอนเช้ากลางวันเย็นหรือดึกอย่างนี้ค่ะ

และในอนาคตจะเปิดอีกหนึ่งสาขาบนชั้น สี่
คราวนี้มาแบบจัดเต็มไม่ได้เสิร์ฟแค่ขนมหวานค่ะ
แต่รวมไปถึงอาหารหนักสไตล์คนไทยชอบ
ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ด้วยค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐ